ส่วนคนนี้คนปังนะฮะ

ขายของเป็นร้อยล้านในเวลาสิบนาทีปังไหม
ยังมาชมน้องสุดปังน้องมิลลิคนนี้

โอ้โหเด็กคนนี้นะพันปีจะมีสัก
คน จริงๆวันนี้ดูมิลลีอะแล้วอ่าน

เลื่อนอะเจอแต่มิลลิเจอแต่ข้าวเหนียวมะม่วงเลื่อนจนแบบ

แล้วแบบเจอเจอแต่มิลลิเจอแต่มิลลิ
หนีมิลลิไม่ออกเห็นน้องมิลลิเห็นเห็น

ตัวนิดเดียวเองอะมันไวมากเลยอะ
อะไรอย่างเงี้ย ข้าวเหนียวมะม่วงโอ้โหวันนี้น้องแบบปังมาก เก่งต้องให้ เก่งจริงๆ

ประเทศนะน่าจะขายดีทั่วโลกเร็วๆนี้นะครับพิมรี่พายออกมาชมน้องมิลลิครับบอกเด็กคนนี้มันของจริงสุดปังนะฮะแล้วก็ปรบมือให้กับความสามารถของเด็กหญิงตัวเล็กๆอายุแค่สิบเก้าปีที่สร้างปรากฏการณ์ระดับประเทศนะฮะ พิมรี่พายบอกว่าปรากฏการณ์แบบนี้จะเกิดขึ้นในรอบพันปีเด็กแบบนี้ไม่ได้หาได้ง่ายๆนะ
พิมรี่พายเองนะครับก็เป็นคนหนึ่งที่มีความสามารถรอบด้านขายของเก่งร้องเพลงได้มีค่ายเพลงเป็นของตัวเองพอเจอกระแสข้าวเหนียวมะม่วงเข้าไปนะฮะโอ้โหยังต้องออกปากชมเลยครับ ค่ะ